สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกันในรายการพิเศษของไทยรัฐทีวีนะคะ
ชี้ชะตาหวยสามสิบล้านค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาว
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีตั้งแต่เช้า
บางทีอาจจะเปิดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะต่อเนื่องยาวมาเพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทมาอย่างต่อเนื่อง
และวันนี้เป็นวันชี้ชะตาจริงค่ะอยู่กับเราต่อเนื่องไปเลยนะคะ
เพราะว่าบ่ายโมงจะมีการแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
มันเข้มข้นจริง ครับคือความเคลื่อนไหวเนี่ยมีเยอะทีเดียวนะฮะเยอะกว่าที่เราคิดเยอะด้วยนะครับ
จริงค่ะ แถลงข่าวตอนบ่ายโมงเนี่ยถ้ามีการแถลงข่าวขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราตัดสัญญาณให้ท่านชมทันทีนะครับ
การแถลงข่าวสดชมต่อเนื่องเลยตั้งแต่พบตรมานั่งที่โต๊ะแล้วก็แถลงข่าว
ความเป็นมาความเป็นไปต่างมีความผิดมีตรงไหนอะไรยังไงบ้างจนจบเสร็จสิ้นการแถลงข่าว

ความเคลื่อนไหวของแต่ละภาคส่วนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับผลการแถลงข่าวของตำรวจ
ในการสรุปสำนวนคดีหวยสามสิบล้านนี้เนี่ยนะฮะเราก็ตามต่ออีกนะ
ค่ะเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ทุกจุดเลยนะคะในจุดหลักสำคัญแน่นอน
ผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวเราตามครูปรีชา ครับ
แล้วก็พยายามตามเจ๊บ้าบินอยู่ด้วยแล้วก็ตามหมวดจรูนด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหลังจากนี้วันนี้คือเข้มข้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เดินทางไปที่ศาลอาญาเพื่อให้ศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับครูปรีชาและนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับผู้บังคับการกองปราบไปด้วยตัวเองที่สารอาญา
และสารท่านก็พิจารณาอยู่สองชั่วโมงสุดท้ายอนุมัติออกหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินสามข้อหาด้วยกันนะคะ
นั่นก็คือข้อหาแจ้งความเท็จให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานอันเป็นเท็จ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและให้การเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานี่คือสามข้อหานะคะ
พอได้หมายจับออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนของทางกองปราบก็เดินทางไปที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะว่าครูปรีชาสอนหนังสืออยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้า ทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ที่โรงเรียนเทพมงคลรังสี
คือตอนเช้าเนี่ยครูปรีชาสอนหนังสืออยู่พนักงานสอบสวนของกองปราบก็ไปที่โรงเรียนไปคุยกับครูปรีชาตั้งแต่เช้านะ
ครูปรีชาก็บอกว่าเดี๋ยวขอสอนหนังสือจนถึงตอนเย็นได้ไหม ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าได้ไม่มีปัญหายังมีเวลาปล่อยให้ ครูสอนไปเรื่อยๆอืม ครับ
พอพักเที่ยงครูเดินลงมาจากห้องมาข้างล่างสื่อมวลชนเต็มเลยค่ะ อันนี้คือภาพก่อนที่จะเจ้าหน้าที่รวบตัวไปนะคะนี่ยังอยู่ในห้องเรียนอยู่นะคะ คือตอน
มาตราหนึ่งเจ็ดสองผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการ
ผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ข้อหาที่สองมาตราหนึ่งเจ็ดสามผู้ใดรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ว่าได้มีการกระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี

อีกมาตราหนึ่งนะครับมาตราหนึ่งเจ็ดสี่
กระทำการเป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะดังนั้นถ้ารวมโทษจำคุกแล้วเนี่ยนับสิบปีถ้าเกิดเป็นโทษสูงสุดนะคะ
ดังนั้นการขออนุมัติออกหมายจับก็ทำได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกก่อน
เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นข้อหาในคดีอาญาและโทษจำคุกเกินกว่าสามปี
ไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกก็สามารถออกหมายจับได้เลยทันที
พอหมายจับออกมาสามข้อหาแบบนี้
ตอนช่วงเช้าเราก็เห็นบรรยากาศภาพขวามือ
คือก่อนที่ทางครูปรีชาจะลงมาจากห้องเรียนลงมาจากการสอนหนังสือนะคะ

เพราะว่าข่าวก็ส่งกันในโลกโซเชียลทางโทรศัพท์มือถือ
พอลงมาเนี่ยก็เจอกับสื่อมวลชน
สื่อมวลชนก็ถามว่าครูปรีชาถูกออกไม้จับแล้วนะรู้หรือยัง
ครูปรีชาบอกว่ายังไม่เห็นเลยไหนใครมีหมายจับขอดูหน่อยซิ
ขอไปกินข้าวก่อนขอไปกินข้าวเที่ยง
แล้วก็ขึ้นรถไปคันหนึ่งเป็นรถของนักข่าวช่องหนึ่งนะคะ
ก็ขึ้นรถไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ของกองปราบมาล้อมรถเอาไว้
อันนี้เป็นบรรยากาศเดินลงมาตอนแรกสื่อก็มาถามใหญ่เลยเนี่ยค่ะ
ก็ขึ้นรถคันนี้ไปตอนแรกเป็นรถของนักข่าว
ก็มีนักข่าวนั่งเข้าไปในรถสุดท้ายเห็นเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ก็มาล้อมรถเอาไว้แล้วก็เชิญให้ลงมาจากรถนักข่าว
แล้วก็พาไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งเป็นรถฟอร์ดสีดำ

เป็นรถของกองปราบนะนะคะ
พอขึ้นรถไปตอนแรกก็ยังอยู่ในรถก่อนค่ะยังไม่ได้ออกไปไหน
ก็โทรศัพท์อยู่นะฮะมีรายงานข่าวว่ามีการโทรศัพท์อยู่นะ
ใช่ค่ะระหว่างอยู่ในรถเนี่ยค่ะก็มีพนักงานสอบสวนเขา
เข้าไปค้นห้องของครูปรีชา
ที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ
คือการออกหมายจับมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็พอนำตัวทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินไปเนี่ย

ก็คือต้องไปที่กองบังคับการปราบรามก่อน
เพื่อที่จะสอบสวนเพิ่มหลังจากมีการออกหมายจับมา
ณขณะนี้ครูปรีชาอยู่บนรถของตำรวจกองปราบนะฮะ
นี่คือภาพที่โรงเรียนตอนที่ขึ้นรถแล้วก็เดินทาง
ถ้าตามรายงานข่าวคือเดินทางเข้ากรุงเทพทันที
ใช่ มาที่กองปราบรามเพราะว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ

นะฮะในการแจ้งข้อหาแจ้งข้อหาแล้ว
จะรับหรือจะปฏิเสธอะไรก็ว่ากันไป

ใช่ค่ะว่าสารท่านจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องรอลุ้นกันครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการด้วยนะคะ
วันมาคบูชา ถ้าไปสารไม่ทัน ใช่ค่ะ
ก็ไม่สามารถประกันตัวได้เพราะมันไม่ทันเวลาไง
น่ะสิ ก็ต้องอยู่ในที่ควบคุมตัวไว้ก่อน นะฮะ ค่ะ
คือเจ๊บ้าบินเองหรือว่านางรัตนาพร
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าถูกออกหมายจับ
เจ๊บ้าบินก็ยังคงยืนยันว่าก็พูดตามความเป็นจริงทุกอย่าง
ก็ยังมั่นใจว่าสามารถสู้ได้ในชั้นศาล
ไม่ได้เตรียมเงินในการประกันตัวอะไร ส่วนครูปรีชาก็เคยบอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่ได้เตรียมเงินในการประกันตัวแต่ว่าครูเป็นข้าราชการ ซีสูงเนี่ยก็อาจจะใช้ตำแหน่งข้าราชการประกันตัวออกไปได้ ในลักษณะแบบนี้ครับ ครับ
เจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
ถูกออกหมายจับข้อหาเดียวกับครูปรีชาเลยนะฮะ
ทั้งหมดเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
จอเล็กที่อยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม
เราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นมีทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่น
เดี๋ยวถ้าจะเริ่มแถลงข่าวเมื่อไหร่นะครับ
ตามนัดหมายที่ทางตำรวจบอกไว้คือ สิบสามนาฬิกา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าวเอง
ใช่ค่ะโดยรอบพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

ทั้งสื่อไทยเองและสื่อต่างประเทศเป็นร้อยคนเลยนะคะ
ก็มาเกาะติดการทำคดีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้
เพื่อจะได้รู้กันแล้วล่ะค่ะว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
เป็นของใครกันแน่นะคะ
ไล่เรียงให้ท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ถ้าจะนับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ
ครูปรีชาแปดโมงเช้าวันนี้เนี่ย
ก่อนที่จะมาสอนหนังสือที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรี
ออกจากบ้านนี่ไปไหว้พระก่อนนะไปไหว้สารหลักเมืองก่อน
ตอนออกจากบ้านมานักข่าวก็ขอสัมภาษณ์นะครับ
ตอนนั้นอันนี้ไปไหว้พระด้วยนี่นะฮะ
คือตอนที่นักข่าวถามครูปีชาเมื่อเช้า
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าหมายจับจะออกไม่ออกอะไรยังไง
จะออกมาแล้วจะเป็นครูปรีชาจริงหรือเปล่า

ครูปีชาบอกว่าตอนนี้ขอให้ทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิด
อย่าเพิ่งไปฟันทงว่าใครจะผิดจะถูกอะไรยังไง

นนอนเมื่อคืนนี้ก็กินได้นอนหลับเมื่อคืนฝันดีมาก
ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลปกป้องที่บ้าน
ซึ่งเมื่อคืนครูก็นึกถึงพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สิ่งที่เป็นความดีทั้งปวงที่เคยทำมา

และวันนี้ตนก็จะไม่ขอพูดเรื่อง
สำนวนคดีอะไรขอให้ทุกคนรอ
แต่ว่าคำว่ารอของครูปรีชานะคุณเขมสอน

ไม่ว่าวันนี้ตำรวจจะแถลงสรุปคำนวณคดีมาว่ายังไงเนี่ย
นี่เป็นการแค่ชี้ช่วงพื้นฐานขั้นต้นของตำรวจ
ค่ะเป็นในชั้นของการสอบสวน
ยังมีขั้นตอนของอายการและศาลอีก
ใช่ค่ะคือตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามานะคะ
ว่าหลังจากที่ครูปรีชาขึ้นรถไปกับพนักงานสอบสวน
ของกองบังคับการปราบรามรถฟอร์ดสีดำ
ทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดแปดเนี่ยนะคะ

แวะไปที่บ้านของครูปรีชาก่อน
เพื่อไปตรวจค้นภายในบ้านของครูปรีชา
หลังจากที่พนักงานสอบสวนเขาได้มีการตรวจค้น

ตำรวจมีทั้งหมายจับและหมายค้นนะฮะ

คงจะต้องการดูพยานหลักฐานอะไรต่างเพิ่มเติมนะ
ค่ะดังนั้นตอนนี้ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เตรียมพร้อมอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีการไปตรวจค้นบ้านครูปรีชาแต่อีกมุมหนึ่งในส่วนของการแถลงข่าวเขาก็พร้อมค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่า ครับ ครับ
ก่อนที่จะมีการแถลงนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ไปรอกันนี่คือเป็นภาพสดตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคือทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เจอกับนักข่าวเหมือนกัน
ท่านก็ตอบสั้นว่าไม่หนักใจอะไรเป็นพิเศษ
พร้อมให้ข้อมูลที่เป็นความจริงกับสังคมนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ

ครับก็ทันทีที่เริ่มแถลงข่าว
เดี๋ยวเราให้ท่านได้ติดตามพร้อมกับเราเลยนะฮะ

แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ทางไลน์ที่หน้าจอนะ

พักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ